อีกที่หนึ่งที่อยากจะพาไป ที่จังหวัดบึงกาฬ ที่นั่นเขามีน้ำตกที่สวยงามเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชมครับจ้ะ เออ
อยากจะให้ดูภาพบรรยากาศเห็นแล้วเชื่อเหอะสุดสัปดาห์นี้เผลอไปกันเลยนะ
ที่นี่แหละครับจุดลงเรือ ลงเรือกันไปนะครับไปยังน้ำตกถ้ำพระ
ต้องบอกว่าต้องเดินทางด้วยเรือหางยาวขนาดใหญ่นะครับที่ชุมชนเขาได้จัดบริการเอาไว้
โดยผู้ใหญ่นะเสียค่าบริการ สามสิบ บาท
นั่งเรือระยะทางประมาณสักสิบนาทีแป๊บเดียวเฮ้ยถึงแล้วเหรอสิบนาทีถึงแล้ว
นี่ครับไปยังน้ำตกที่ขึ้นชื่อของที่นี่
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเก็บค่าบริการตรงนี้เอาไว้
ตรงนี้พอไปถึงนะคุณต้องจ่ายอีกร้อยหนึ่ง
แต่จ่ายเพื่ออะไรรู้ไหม มันเป็นค่ามัดจำขยะ คือถ้าคุณน่ะพกถุงพลาสติก อะไรคะ
แล้วใส่พวกขนมอาหารอะไรต่างเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นน้ำตกแล้วก็
ขอเก็บหน่อยค่ามัดจำขยะหนึ่งร้อยบาท
เพื่อให้คุณที่เข้าไปในนี้เนี่ย
ไม่ลืมต้องเอากลับมาด้วย
แล้วคุณก็จะได้นำพวกเศษขยะพวกนี้มา
ทิ้งแล้วคุณจะได้ค่ามัดจำคืน

โดนยึดค่ามัดจำแน่นอนแถมโดนปรับ
นี่ไงกฎระเบียบเขามีนะครับ
และเมื่อเดินเข้าไปถึงแล้วก็จะพบกับน้ำตกบนลานหินขนาดใหญ่

สวยมาก คุณชิสาน้องใบตองคุณเคยเห็นลานหินที่ใหญ่ขนาดนี้ไหม

เนี่ยลงไปเล่นน้ำได้แบบสบายจิตสบายใจเลยนะ
มันคุ้มค่านะครับถ้าคุณไปที่นี่แล้วคุณบอกว่าเออ
ทำไมเดินทางลำบากแล้วต้องมาเสียตังค์อีกร้อยหนึ่ง

เฮ้ยแต่ถ้าคุณไม่ได้เอาอะไรเข้าไปเลย
แล้วคุณเข้าไปในนี้แล้วเพื่อจะไปเล่นน้ำตกโดยเฉพาะ

ภาพแบบนี้คุณเคยเห็นไหมล่ะ สวยมาก ดิฉันว่า ประเมินค่าด้วยเงินไม่ได้

นั่นถึงทำให้มีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะนะครับ
ที่น้ำตกถ้ำพระเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดบึงกาฬไปแล้ว
นี่ เหมือนแบบ คุณเคยเห็นสไลเดอร์ที่สร้างโดยธรรมชาติอย่างแท้จริงไหมล่ะ
โอ้โห ไม่เคยเลยค่ะแบบนี้ แสบๆนิดหนึ่ง

ไม่ที่นี่เขาโอเคแล้วเนี่ยกอดกันไป
แบบนี้แบบนี้คือมันเป็นสไลเดอร์ที่ธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมา

โอ้โหไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะแสบบริเวณด้านหลัง

เพราะว่าเป็นสไลเดอร์ที่เขาให้เล่นกันได้แล้วมันปลอดภัย

น่าสนุกจังเลยอะ
ไปเดี่ยวก็ได้มาเป็นคู่เป็นทีมก็ได้หมด
ใช่ครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับที่นี่เพราะว่า
เขาบอกว่าความอันตรายเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็จะคอยอยู่ตามจุดต่าง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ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

เที่ยวแล้วเนี่ยนะคะก็มีการเก็บค่ามัดจำขยะหนึ่งร้อยบาท

ถูกต้องแล้วช่วยกันคนละไม้คนละมือไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมนะคะ
นำขยะที่เราพกไปออกมาทิ้งด้านนอกกันด้วยนะจ๊ะ